เนี่ยแล้วก็ไปโอ้โหเรื่องราวของโชคลาภ

ติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณติ๊กเศรษฐาโสรินครับ
ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดังมา สวัสดีครับนี่คือบทเพลงของพี่แอ๋วยอดรักสลักใจนะครับ
นักร้องลูกทุ่งที่เสียชีวิตไปแล้ว
แต่บทเพลงของพี่แอ๋วนั้นยังคงอยู่ในใจของแฟนเพลงทั้งประเทศครับ
ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนนั้นมาหาพี่แอ๋วยอดรักสลักใจครับ
ที่วัดหาดแตงโมอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรครับ
ส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ
คุณ ที่แฟนให้ไออุ่น การุณ การุณ จากแฟนเพลง ผมแสนชื่น พี่แอลยอดรักสลักใจเป็นนักร้องลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งในเมืองไทย

แอ๋วยอดรักเริ่มเข้าสู่วงการด้วยการไปสมัครร้องเพลงในคณะลำวงเกรดน้อยวัฒนา
ซึ่งได้ค่าตัวครั้งละ ห้าถึงสิบ บาทครับ
ต่อมาได้มีโอกาสไปร้องเพลงในห้องอาหาร
ที่อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์
โดยใช้เพลงของไพวันลูกเพชรและชายเมืองสิงห์ครับ

นักจัดรายการวิทยุชื่อดังได้มานั่งทานอาหาร
แล้วเกิดถูกใจเสียงของพี่แอ๋ว
จึงพาไปพบกับอาจารย์ชุลธีทานทอง
ก่อนจะได้ชื่อว่ายอดรักลูกพิจิตร

มีแม่ยกแห่มาคล้องพวงมาลัยกันทั้งประเทศ
แอ๋วยอดรักเกิดเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์
พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่ตำบลงิ้วลาย

และเสียชีวิตเมื่อวันที่ เก้า สิงหาพศ สองพัน
ด้วยโรคมะเร็งตับ ก็ขอพร ขอโชคลาภอะไรประมาณเนี้ย แต่เขาก็ได้กันไปนะเคยได้ก็ตอนนั้นแต่จะเป็นที่เขาเสียชีวิตใหม่ๆนะ มาช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้มาหาเขาเท่าไหร่อะตอนนั้นรู้

ตั้งอยู่ที่วัดหาดแตงโมอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร
ส่วนใหญ่แฟนเพลงก็ชอบมาหาพี่แอ๊วที่นี่แหละครับ
นอกจากนี้ยังมีคนมาขอโชคลาภจากพี่แอ๊วอีกด้วยนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าพี่แอ๋วเป็นคนที่ไม่ถือตัว
เป็นคนที่เป็นกันเองมากและกินแบบง่าย
จึงทำให้มีแต่คนรักและชอบเพลงของพี่แอ๋วยอดรัก

สมัยที่พี่แอ๋วยังมีชีวิตอยู่
แอ๊วเป็นคนที่ชอบทำบุญมาก
และวัดหาดแตงโมแห่งนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นพี่แอ๊วและแฟนเพลง
ช่วยกันบุรณปฏิสังขร
จึงทำให้วัดแห่งนี้สวยงามอย่างที่เห็นนี่แหละครับ

ว่าแล้วผมก็ขอมอบพวงมาลัยให้กับพี่แอลยอดรักหน่อยนะครับ
เพื่อพี่แอ๋วใจดีจะให้โชคลาภกลับไป สาธุ

ถือว่าเป็นขวัญใจของแฟนเพลงหลายคนนะครับ
แล้วก็มีคนเดินทางมากราบไหว้ขอพร
ขอโชคขอลาบจากพี่แอ๋วกันอยู่เสมอครับ
ส่วนใครที่คิดถึงพี่แอ๋วยอดรักสลักใจ
ก็สามารถเดินทางมาได้ที่วัดหาดแตงโม
อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรครับ
เศรษฐาโสรินข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากคุณติ๊กเศรษฐาโสรินนะ

เอาเหรอตอนนี้ตีได้หมดเลย
ไม่ได้ให้เลขไม่ได้ให้อะไรให้ความรัก
เลิฟค่ะก็เป็นโลแกนของคุณติ๊กเศรษฐาสุริน